เอาลุง ห้าวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นประชาชนทั่วไปเนาะ ที่อากงจะอนุญาตให้ให้การ
น้ำมันเดือดนะคะ
ใช่เดี๋ยวเขาไม่รู้อากงอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเขาไม่รู้คิดว่าจะไปเปลี่ยนชุดตรงนี้ เข้านี่ออกนี่ เดี๋ยวคนใหม่อย่างนั้นเนี่ยคน
หมดแล้วนะคะ จบนะคะ เป็นเราจะปิด ร้านปิดนะคะ

มันเดือดหมดทุกคนครบแล้วอากงก็ทำการปิดไฟ
คนอาจจะการกินไฟ

ไปพับขาหนูพับขาดิ อ่าลูกไหมลูกอ่า
มาเลยมาเลยหนูมาเลย ไอ้ทางนู้นอะทางนู้น
การอาบน้ำมันเดือดแล้วลุยไฟนะครับอ่าอันนี้เป็น
ความเชื่อของของคณะศิษย์ที่รวมตัวหมายความว่ามีอา
กงเฮงเจียนะครับมาช่วยครับมาเสริมให้อีกทีหนึ่งตั้งแต่
สามสิบ ปีที่แล้วครับผมมาช่วยเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ มีมีการสอดแทรกเข้ามาคือการถือศีลกินเจนะครับเข้ามาด้วย ถ้าหากเราไม่ได้ถือศีลกินเจในเวลา เก้า วันนั้น เราก็จะไม่สามารถที่จะลุยไฟและอาบน้ำมันเดือดได้ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะมีบางส่วนนิดๆเท่านั้นครับในการที่มีอุ่นๆครับไม่พองครับและไม่ร้อนครับ
ปีเชื่อไหมครับหนี้สินเขาสามารถใช้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าอภินิหารขององค์พ่อเอาเงินไปให้ไม่ใช่อย่างนั้น ทำมาหากินมันขึ้นนะ ค้าขายก็ดีขึ้นดีขึ้นทำมาทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย
เป็นหนี้เป็นสินก็เริ่มเบาลงจนทุกวันนี้เขาใช้ความศรัทธามา

แล้วก็สิทธิ์ขององค์พ่อพระวอเนี่ยตั้งแต่ผมอยู่นี่มาสามสิบกว่าปี
เกือบสี่สิบเนี่ยไม่เคยตายโหงครับ